คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ที่กรุงเทพมหานครที่แยกนางเลิ้งจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมทะลุแก๊สเนี่ยนะฮะทะลุฟ้าขอไปฮะเขาไป ชุมนุมกันเนี่ยนะครับเกิดเหตุปะทะกันครับ
คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุปะทะระหว่างผู้ชุมนุมกับตำรวจควบคุมฝูงชนบริเวณนี้ ผู้ชุมนุมได้มีการปาประทัดและถุงสีเข้าใส่แนวของนะฮะเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนที่อยู่บริเวณนั้นก็ยิงก๊าซน้ำตามาเพื่อสกัดนะฮะการ ปาของเข้าไปไม่ว่าจะเป็นถุงสีหรือว่าประทัดนะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นสถานการณ์สดๆนะครับที่เกิดขึ้นที่แยกนางเลิ้งนะครับ
จะเห็นได้ว่ายังมีการขว้างปลาอยู่เป็นระยะระยะนี่เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ การจราจรก็ยังไม่ได้ปิดการจราจรนะฮะนี่บริเวณแยกนางเลิ้งที่เมื่อก่อนขวามือของคุณผู้ชมเนี่ยจะเป็นสนามม้าเนี่ยนะฮะก็ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่รถรถก็ยังเคลื่อนตัวได้เดี๋ยวถ้ามีสถานการณ์สำคัญเราจะกลับไปติดตามที่นั่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ